มีข่าวดีอีกหนึ่งอย่างที่คนรอคอยอยู่วันนี้เป็นวันแรกสำหรับโครงการมร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย
ใครสนใจจะซื้อของขวัญในโครงการต้องมีแผนที่จะท่องเที่ยวในเดือนธันวาคมนี้เท่านั้น
ว่าต้องเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะฮะและถ้าไม่อยากจะผิดหวังอีก
ททก็มีคำแนะนำทุกคนต้องเตรียมพร้อมเพื่อซื้อของขวัญดังต่อไปนี้
เริ่มจากห้ามเรื่องที่ต้องทำมีอะไรบ้างดูไปพร้อมกัน
หนึ่ง ลงทะเบียนจะต้องเปิดเว็บไซต์โครงการผ่านเว็บบราวเซอร์เช่น
แล้วก็เลือกสินค้าที่ไม่อยู่ในภูมิลำเนาของตนเองอ่านเงื่อนไขข้อมูลให้ละเอียดนะครับ
จะเปิดให้ลงทะเบียนไปจนถึงเที่ยงคืนนะฮะหกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะ
ถ้าวันนี้ใครไม่ทันก็พรุ่งนี้หกโมงก็เริ่มกันใหม่สิบสองธันวาคมอีกหนึ่งวัน
รวมสองวันให้ไปสองหมื่นรายการ
ก็พิมพ์เข้าไปแอดหนึ่งร้อยเที่ยวทั่วไทยเป็นภาษาอังกฤษ
ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้
โมงเช้าถึงเที่ยงคืนสองวันวันนี้และพรุ่งนี้
ขณะนี้คุณกำลังต่อคิวเพื่อเข้าสู่หน้าเลือกซื้อสินค้า
เวลาที่คาดว่าจะเข้าสู่เว็บไซต์มากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง
คุณจะสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้ในอีกในมากกว่า๑ชั่วโมง
นี่เพิ่งจะผ่านไปครึ่งชั่วโมงนิดนะ
เหมือนตอนที่ลงทะเบียนคราวที่แล้วเลยค่ะ

ได้เหมือนกันนะครับ ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อรอค่ะ